สวัสดีค่ะมาอัปเดตสถานการณ์รอบสัปดาห์กับไทยรัฐออนไลน์ค่ะ
กลายเป็นข่าวหน้าหนึ่งทุกสำนักทั่วโลกเลยนะคะ
เพราะเพียงแค่สิ้นเสียงคำขู่ที่อยากทำลายให้สิ้นซากของคิมโยจอง
สำนักประสานงานร่วมมือระหว่างเกาหลีก็ถูกระเบิดจนแหลกสลาย

อะไรไปกระตุกต่อมจนทำให้เธอฉุนขาดขนาดนี้
ว่ากันว่าเป็นเพราะเกาหลีใต้ดึงดันส่งกองกำลังเหนือเขตแดน
และไม่ยอมหยุดยั้งนักกิจกรรมที่ออกมาโปรยใบปลิวต่อต้านระบบการปกครองของเกาหลีเหนือ
จนทำให้เกาหลีเหนือถึงกับสุดทน ออกคำสั่งกองทัพบกเตรียมประจำการในเขตชายแดนปลอดอาหาร
และด้วยเหตุการณ์ที่ว่านี้นะคะก็ทำให้คิมโยจองถึงกับกล่าวออกมาว่า
ถึงเวลาที่เหมาะสมแล้วที่จะตัดขาดความสัมพันธ์กับทางการเกาหลีใต้
ปรากฏตัวในฐานะบุคคลสำคัญในโครงสร้างอำนาจที่มีแต่ความคุมเคลืออย่างเปียงยางนี้
ก็เกิดเป็นคำถามตามมากันค่ะว่าคิมโยจองนั้นคือใคร
ซึ่งบทบาทแม่ทัพหญิงที่ออกมาประจันหน้าในศึกสายเลือดเกาหลีนั้น
สปอร์ตไลท์จากทั่วทุกมุมโลกและก็มีคำถามตามมาอีกว่า
ทำไมเธอถึงมีอำนาจในการสั่งการ
ซึ่งนักวิเคราะห์หลายคนไม่ปักใจเชื่อนะคะว่า
นี่เป็นบทบาทที่เกาหลีเหนืออยากเชิดชูคิมโยจองจริง
แต่เป็นเพียงกลลวงที่สร้างความสับสนในการเลือกทายาท
เพื่อสืบทอดตำแหน่งผู้นำสูงสุดแห่งดินแดนลับแล
ซึ่งนั่นก็เป็นเพราะว่าเธอเป็นผู้หญิงค่ะ
แต่อีกใจหนึ่งก็มีการขบคิดกันความเป็นไปได้กันว่า
ทายาทจะเป็นเธอเพราะตลอดหลายช่วงเวลาที่ผ่านมา
เธอเป็นบุคคลที่คอยอยู่เคียงข้างคิมจองอื่นเสมอ
และยังเป็นหนึ่งในไม่กี่คนที่รับรู้ความเป็นไป
ในการขึ้นมาสู่อำนาจผู้นำสูงสุดของพี่ชาย
เรื่องราวความเป็นไปของเธอต่อสาธารณชนทั่วโลกมีเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะคะ
หรือพูดง่ายก็คือรับรู้เท่าที่อยากให้รับรู้ค่ะ
แม้ว่าคิมโยจองจะถูกเชื่อว่าเป็นน้องสาวเพียงคนเดียวของคิมจองอึน
แต่ก็มีบางคนที่มองว่าระบบการปกครองแบบครอบครัวอุปถัมภ์ของเกาหลีเหนือ
น่าจะยังมีความลับซุกซ่อนมากกว่าที่เปิดเผยให้ได้เห็นและเข้าใจค่ะ
ซึ่งเบื้องหลังชีวิตคิมโยจอง ลูกสาวคนเล็กของผู้นำสูงสุดคนก่อน คิมจองอิล มีมารดาเดียวกันกับคิ
ชอน ซึ่งคนหลังนั้นนะคะเชื่อว่าไร้ซึ่งอำนาจและตำแหน่งอาวุโสทางการเมืองค่ะ และหลักฐานที่ไม่มีหลักฐานก็ถูกบังคับให้หลายคนเชื่อว่าเธอเคยเรียนที่เมืองเบิร์นประเทศสวิตเซอร์แลนด์เช่นเดียวกับพี่ชายอันเป็นที่รักค่ะ
เรื่องเล่าตลอดการใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศบอกเล่าให้ได้รับรู้แค่ว่า
คิมโยจองเป็นผู้หญิงเงียบๆเรียบร้อยชอบเก็บตัวเหงาๆเพียงลำพังกับพี่ชาย
โดยมีเหล่าบริการและกลุ่มผู้ดูแลคอยวนเวียนอยู่รอบเฝ้าปกป้องไม่ห่าง
เพียงแค่เธอป่วยไข้หวัดเล็กน้อยก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลทันทีค่ะ
และการปรากฏกายของคิมโยจองถูกจับภาพได้ครั้งแรกเมื่อปี สองพันห้า
ขณะเข้าร่วมพิธีฝังศพของบีดาค่ะ
และหลังจากนั้นก็กลายเป็นภาพที่เห็นจนชินตาที่เหมือนเป็นหนังเงาของพี่ชาย
ซึ่งมีสถานะเป็นผู้นำสูงสุดแห่งเกาหลีเหนือ
บทบาทของคิมโยจองกับการเป็นผู้สนับสนุนของคิมจองอื่น
ไม่ได้เป็นที่ต้องตาต้องใจจนต้องฉายสปอร์ตไลท์อะไรมากมายนะคะ
แต่เมื่อย้อนดูภาพถ่ายบนหน้าสื่อต่างตลอดช่วงหลายปีที่ผ่านมา
ทุกครั้งที่พี่ชายปรากฏตัวในอีเวนต์สำคัญของประเทศ
แม้แต่การเจรจาต่อรองทางการค้าและความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ
ก็จะมีน้องสาวอยู่หน้าที่แห่งนั้นเสมอ
บทบาทของน้องสาวหรือเธอที่ชื่อคิมโยจองค่อยๆเด่นชัดขึ้นทีละน้อยที
น้อยค่ะ ในช่วงแรกเธอไม่ได้ปรากฏออกมาอย่างชัดเจนในแถวหน้านะคะ
แต่ก็จะอยู่ตรงนั้นทุกที่ทุกเวลาอาจเป็นเบื้องหลัง
หรือบริเวณใดบริเวณหนึ่งที่อยู่ข้าง
ซึ่งสายตาที่คอยจับจ้องพี่ชายอยู่เสมอนั้นนำไปสู่การเชื่อว่า
เธอคือผู้วางแผนกลยุทธ์ต่างทั้งหมด
และคอยให้คำแนะนำกับคิมจองอึนค่ะ
และด้วยเสียงสนับสนุนจากอาวุโสในพัก
ก็ทำให้คิมโยจองก้าวขึ้นมาสู่ตำแหน่งสำคัญในโปลิตบูโร
หรือคณะกรรมการบริหารพักการเมืองของพักคอมมิวนิสต์ค่ะ

ปอร์ตไลท์ทั่วทุกมุมโลกต่างฉายไปยังคิมโยจอง

ในการเข้าเยี่ยมเยือนนักกีฬาในการแข่งขันโอลิมปิกฤดูหนาวที่เกาหลีใต้
ซึ่งเป็นที่พูดถึงถูกจับตามองบทบาทที่เริ่มเด่นชัด

ระบบโครงสร้างอำนาจทางการเมืองภายในเกาหลีเหนือ

เด่นของเธอคือความเงียบแต่ก็มีเสน่ห์ค่ะ
หากเทียบกับบุคคลอื่นที่บทบาทเช่นเดียวกับเธอ
ก็ถือว่าคิมโยจองนั้นเด็กมาก

เมื่อต้องอยู่ในสถานการณ์ที่ต้องทำข้อตกลงสัญญาระหว่างประเทศค่ะ
และเส้นทางก้าวย่างที่เหมือนโรยด้วยกลีบกุหลาบ
กลับมีข่าวลือหนาหูค่ะว่าเธอหลุดจากตำแหน่งการเป็นที่โปรดปรานของเหล่าบรรดาพลพรรคเกาหลีเหนือแล้ว
ซึ่งมีสาเหตุมาจากความล้มเหลวเมื่อปี สองพันห้าร้อย
ในการประชุมสุดยอดระหว่างคิมจองอึนกับประธานาธิบดีสหรัฐโดนัลด์ทรัมป์ค่ะ
แต่ก็เป็นเสียงซุบซิบกันได้ไม่นานนะคะ
เพราะปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็มีข่าวลือใหม่โหมกระพือเข้ามาแทนที่
กับการกลับมาเคียงข้างพี่ชายอีกครั้งของน้องสาว
บทบาทหัวหน้าทีมโฆษณาชวนเชื่อหรือหัวหน้าทีม พี อาร์
ที่มีท่าทีแข็งกล้าวมากกว่าเดิม
ลบภาพน้องสาวที่คอยเดินตามพี่ชายอย่างเงียบไปอย่างสิ้นเชิงค่ะ
และณเวลานี้นะคะแม้ว่าเธอจะมีบทบาทสำคัญและเหมือนว่าจะมีอำนาจมากพอตัว
วกกับข่าวลือหนาหูว่าเธอแต่งงานกับลูกชายของช่อยองแฮ
หลังจากนี้คงต้องจับตาการก้าวเป็นแม่ทัพหญิงแห่งเกาหลีเหนือ
ดินแดนสมแดงที่มีขีปนาวุธพร้อมยิงถล่มใครก็ตาม
ที่ริอาจมาขัดใจและขัดขวางอำนาจของพวกเขาตระกูลคิม
ติดตามอัปเดตสถานการณ์รอบสัปดาห์เป็นประจำทุกวันเสาร์ค่ะ